คุณผู้ชมคะมีผู้หญิงคนนึงค่ะหายตัวไปจากบ้านนะคะ
ตั้งแต่วันที่สองพฤษภาคมที่จังหวัดน่าน

ผู้หญิงคนนี้ท้องสี่เดือนด้วยนะคะ
หายตัวไปแล้วประเด็นคือสิ่งที่หลงเหลือไว้ที่บ้าน

ส่วนสามีของเธอเป็นชาวอเมริกันนะคะ
ก็หายตัวไปแบบไม่รู้หายตัวไปไหน
ช่วยกันตามหานะคะนางสาวพิชชาพรคิดชอบอายุสามสิบสองปี
เป็นชาวจังหวัดน่านท้องสี่เดือนด้วยนะคะ
สูงสักประมาณร้อยห้าสิบเซนติเมตร
หายตัวไปสองพฤษภาคมจากบ้านเช่า
โครงการบ้านจัดสรรตำบลชายสถานอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่าน
นี่ค่ะหน้าตาของผู้ที่สูญหาย
นางอนงตัญญาอายุห้าสิบสองแม่ของเธอนะคะ
ก็บอกว่าลูกสาวมีสามีเป็นชาวอเมริกันชื่อนายเจสัน
พบรักกันที่ภูเก็ตนายเจสันทำงานด้านไอที
ย้ายมาอยู่บ้านช่วงเดือนธันวาคมครับ
ล่าสุดที่โทรคุยกับลูกสาวคือช่วงเที่ยงสองพฤษภาคม
ก็ยังคุยกันปกติไม่มีท่าทีว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น
หลังจากนั้นตอนบ่ายโมงแม่ส่งข้อความไปหาทางไลน์
แต่ลูกไม่อ่าน ไม่อ่านอยู่นาน
แม่ก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันนานเกินไปมันผิดปกติแล้ว
ก็โทรหาลูกไม่รับสายค่ะ
ถัดมาสามพฤษภาคมก็เลยไปหาลูก
ไปถึงหน้าบ้านตะโกนเรียกไม่มีเสียงตอบรับ
เดินเข้าไปในบ้านนายเจสันสามีชาวอเมริกันนอนอยู่

แม่บอกว่าแม่ก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
ทุกทีจะสื่อสารกันเป็นภาษาไทย
แล้วก็ลูกเขยก็พูดไทยได้บ้างแต่พูดไม่ค่อยชัด
แต่คำตอบคราวนี้ลูกเขยตอบเป็นภาษาอังกฤษ
แม่ก็เลยไม่ค่อยเข้าใจว่าลูกสาวแม่อยู่ไหน
สักพักหนึ่งนายเจสันก็ขี่รถจักรยานยนต์

ออกไปเลยออกไปจากบ้านเลย
แม่ก็นึกว่าอ๋อสงสัยจะไปรับลูกสาวแม่

นั่งรอตั้งแต่สาย

โทรติดต่อก็โทรติดต่อไม่ได้

ก็มีที่นอนมีเครื่องฟอกอากาศ

ข้าวของที่เป็นของนายเจสันมันหายไปหมดเลย

มือถือของลูกสาวก็ไม่มีค่ะ
โมงละติดต่อบ่ได้ละติดต่อติด
บ่ฮับแชทก็บ่ฮับโทรก็บ่ฮับติดแต่บ่ฮับ
แล้วประเดี๋ยวนี้ยังติดต่อได้อยู่หรอ บ่ได้ละ
ตั้งแต่แต่ว่ามาแล้วก็ได้แล้ว แม่ก็เลย แม่ก็เลย
ว่าติดต่อลูกไม่ได้ลูกบ่สบายอยู่นี่ก็อย่างนี้ แม่ก็เลยมาหาไข่ฮื้อ
ตัวน้องเร็วๆแล้วก็ให้จับพลังคนนั้น
มีเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่บ้านนะคะปรากฏว่าในห้องนอนมีรอยคราบเลือดค่ะ
ฟูกที่นอนผ้าปูที่นอนก็เปื้อนเลือดแบบนี้ค่ะ
เครื่องฟอกอากาศมีคราบเลือดกระเด็นติดอยู่นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ
ฟอกอากาศเหมือนกับไปถูกทิ้งอยู่ที่กองขยะห่างจากบ้านไปนู่น
สิบห้ากิโล เบาะแสที่ตำรวจได้ตอนนี้ก็คือ
กล้องวงจรปิดนะคะครับเห็นนายเจสันสามีชาวอเมริกันนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์วิบากฮอนด้าสีแดงทะเบียนหนึ่งกไก่นเน
สองแปดห้าสี่จังหวัดน่าน ไปที่ทางแยกอะนะคะ
ที่อำเภอนามื่นมุ่งหน้าไปตำบลเมืองลี
รอยต่ออำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่ มีภาพจากกล้องวงจรปิดภาพแบบนี้นะคะ
คือก่อนเกิดเหตุนะคะประมาณสิบโมงมีรถยนต์ฟอร์ดสี่ประตูสีส้ม
ทะเบียนกไก่ชชิงสองห้าหนึ่งศูนย์น่าน ซึ่งรถคันนี้
เป็นชื่อของนางพิชาพรนี่แหละค่ะขับผ่านที่ตลาด
เบาะแสสุดท้ายพบว่าช่วงบ่ายสามโมงวันเดียวกัน ครับ
นายเจสันสามีชาวอเมริกันไปกดเงินสดจากตู้ เอ ที เอ็ม หนึ่งแสนบาทเลยนะคะ
แล้วรถวิบากที่นายเจสันขี่ออกไปเนี่ยนายเจสันก็เพิ่งซื้อจากร้านในตัวเมือง
ซื้อก่อนเกิดเหตุวันเดียวซื้อมาในราคาห้าหมื่นบาท
ซึ่งตัวผู้สูญหายก็คือภรรยาเขาก็ไม่พอใจที่นายเจสันซื้อรถ นี่คือเบาะแสนะคะ
ตำรวจบอกว่าได้มาก็ประมาณนี้ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรา
วันนี้ตลอดทั้งวันเจ้าหน้าที่ใช้สุนัขดมกลิ่นช่วยกันค้นหา
นี่ค่ะไปป่าหลังบ้าน ไปบริเวณรอบบ้าน
แม่ของผู้สูญหายเขาก็เกาะติดการค้นหาด้วยนะคะ แล้วระหว่างการค้นหา
สุนัข หอนแปลกหอนแปลกค่ะเนี่ยระหว่างให้สุนัขไปดมกลิ่นเนี่ยนะ
คุณแม่ของผู้สูญหายเป็นลม พอได้สติ
ก็บอกว่าอยู่ทางนี้อยู่ทางนี้เนี่ยแม่เป็นลม แล้วแม่ก็บอกว่าเนี่ย
อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้ก็ชี้นะคะ เจ้าหน้าที่ก็ตามไป
ญาติก็ตามไปตามจุดที่ชี้แต่มันก็ไม่เจออะไรไม่เจอนะฮะ
ไม่เจออะไรคุณผู้ชม คือคุณแม่เนี่ย ครับ
ก็ไปคุยกับร่างทรงร่างทรงบอกว่าลูกสาวแม่ยังมีชีวิตอยู่
แต่หายใจรวยรินแล้ว ถูกมัดมือมัดเท้ามัดปาก
ถูกขยะวางทับถมเอาไว้ที่ร่องน้ำทางทิศใต้ คือจุดที่แม่ไปถามร่างทรง
เจ้าหน้าที่เขาก็ไปหานะคะก็ไม่เจออะไร เจ้าหน้าที่บอกว่า
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันไปดูประวัตินายเจสันสามีชาวอเมริกัน
ปรากฏว่า เคยมีประวัติคดีทำร้ายร่างกายครับ
เคยมีประวัติคดีพยายามฆ่าตอนนี้อยู่ระหว่างการปล่อยตัวชั่วคราว
แล้วก็อยู่ระหว่างทันบน เดินทางเข้ามาในประเทศไทยอย่างถูกต้อง
ทีมข่าวก็ถามเพื่อนบ้านว่าเอ๊ะมันมีอะไรแปลกไหม
เพื่อนบ้านบอกว่าก็ไม่มีอะไรก็แปลกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ก็มันไม่ได้มีท่าที่จะเกิดเหตุร้ายอะไรเลยทุกวันตอนบ่ายโมง
จะได้ยินเสียงทั้งคู่ร้องคาราโอเกะกันอยู่ในบ้านเย็นเย็น
ก็พาสุนัขไปเดินเล่นท้ายหมู่บ้าน นี่นะคะ เพื่อนบ้านอีกคน
คนนี้รั้วติดกันเลยกับบ้านของผู้สูญหายเขาบอกว่ามันก็มีบ้างแหละ
ได้ยินเสียงเขาเถียงกันแต่สุดท้ายแล้วก็คือ
ยังไม่รู้ชะตากรรมของนางสาวพิชชาพร สาวท้องสี่เดือนคนนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่เลยบอกว่าใครมีเบาะแสแจ้งเจ้าหน้าที่ได้นะคะ
สพเมืองน่านนะคะให้เบอร์โทรศัพท์ไว้ด้วยศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่นะคะ
ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับนางสาวพิชชาพรคนนี้ค่ะ
หายไปทั้งคู่เลย ยังไม่เจอนะครับ ใช่ค่ะ